ให้ช่วยกันตามหาชายรูปร่างใหญ่
ที่เข้าไปทั้งเตะทั้งต่อย
พ่อของเธอนะครับริมถนนชายภูมิบัวใหญ่

ก่อนคนมาต่อยไม่ยั้งเลยเคราะห์ดีที่อีกฝ่ายนะครับเขาใส่หมวกกันน็อกไม่งั้นน่าจะสลบไป
แล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งครับเอาคลิปมาโพสต์นะครับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าเหตุเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา
คมที่ผ่านมาผู้ชายสวมหมวกกันน็อกเป็นพ่อ
ของเธอครับอายุมากแล้วล่ะ หลังเลิกงานนะครับช่วงเย็นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านใช้ถนนสายชัยภูมิบัวใหญ่
ในช่วงอำเภอแก้งสนามนาง

จู่มีชายตัวเบอร์เลอร์เลยครับที่น่ะที่ต่อยอยู่น่ะนะฮะ

แต่งท่อซะด้วยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขับมาปาดหน้าแล้วบอกพ่อของเธอว่า

นะฮะจากนั้นก็พูดจาวกวนเหมือนคนเมายา
แล้วก็ตรงเข้าไปทำร้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละครับ
พ่อของเธอได้รับบาดเจ็บนะครับมีแผลฟกช้ำขนาดใหญ่ที่หน้าอก
เพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นน่ะพ่อของเธอเนี่ยสวมหมวกกันน็อก
ไอ้ผู้ชายตัวใหญ่ก็เลยต่อยเร่งต่อยไปที่หน้าอกนะฮะ
ขณะนั้นเนี่ยก็บอกจุกแหละจนทำให้ตอนนี้เนี่ย
แน่นหน้าอกปวดหลังมีแผลถลอกตามตัวนะครับ
จากการถูกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ
ก็เลยไปแจ้งความที่สพแก้งสนามนางนะครับ
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดี
แล้วก็นำคลิปมาโพสต์เอาไว้เผื่อให้ชาวเน็ตเนี่ย
ใครเห็นใครมีเบาะแสรู้จักชายคนนี้นะครับ
ก็บอกตำรวจให้ด้วย